ตอนนี้โลกโซเชียลเขามีการแชร์ภาพเรื่องของปั๊มน้ำมันลอยฟ้าแห่งแรกของไทยแถวสุขุมวิทหกสิบสอง นะเขาบอกว่าเอ๊ะมันก็แปลกตาดีเหมือนกันนะแต่ มันมีความปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันเออ น้ำมันมันจะมันจะหกหรือเปล่านะ ไป ดูภาพกันหน่อยไปดูภาพกันหน่อยเป็นคลิปวิดีโอของผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า พี ไอ ที Start อืมคือดูแล้วรู้สึกหวั่นใจยังไง ไม่รู้ ก็มันดูเป็นสายห้อยๆ เนาะ ที่พูดถึงปั๊มลอยฟ้าแห่งแรกของไทยก็มีการแชร์ต่อเป็นกระแสเนี่ยครับคุณผู้ชม
คือเป็นสถานีบริการน้ำมันอยู่บนถนนสุขุมวิทหกสิบสองในปั๊มเนี่ยไม่มีตู้จ่ายน้ำมันเลย
เพียงหัวใจน้ำมันที่ห้อยจากเพดานหรือว่าตู้จ่ายน้ำมันชนิดแขวน
ระบบดิจิทัลแบบแขวนเท่านั้นนะครับ
เมื่อผู้ใช้บริการไปถึงจุดที่เติมพนักงานก็จะกระตุกสายลงมาเติมน้ำมันปกติ
โดยมีหน้าปัดดิจิทัลบนหัวจ่ายแล้วก็จอมอนิเตอร์
แสดงตัวเลขแล้วก็ราคาในการเติมแต่ละครั้ง
ทางด้านของนายโชคชัยอัศวรังสฤษดิ์นะฮะเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
แห่งนี้ถูกออกแบบมาแนวคิดปั๊มนวัตกรรมสีเขียวมีความปลอดภัยได้มาตรฐาน
โดยเฉพาะหัวใจที่มีการออกแบบให้เก็บไปแขวนบนเหนือศีรษะก็ไม่ได้หยดลงมานะครับ
ซึ่งตรวจสอบไปบอกว่าได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง
อย่างถูกต้องมีมาตรฐานของกฎกระทรวง ซึ่งปั๊มแบบนี้ก็มีใช้กันแพร่หลายหลายประเทศ
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนเวียดนามอินเดียแล้วก็มาใช้ในประเทศไทยเป็นแห่งแรก
ก็ยืนยันว่าเติมได้ปลอดภัยนะครับ